พยายามจะข่มขืนแล้วก็ทำอนาจารย์เจ้าของร้านที่
เป็นร้านเสริมสวยที่บางกรวยนนทบุรี
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำ ซึ่งเจ้าของร้านเป็น ค่ะ
ภรรยาของนักร้องในค่ายของพี่หม่ำจกมกนะฮะ
หม่ำกับพี่มดภรรยาพี่หม่ำก็รีบไปดูทันทีเลย
นี่ทรัพย์สินก็หายไปหลายอย่างนะ
ล่าสุดจับได้แล้วนะครับ
นายชัยเชษสะดวกดี อายุสามสิบห้าปีนี่
กำลังขี่จักรยานยนต์หลบหนีนะฮะ
พร้อมกับกระเป๋าสะพายสีดำมีแหวนมีสร้อยคอด้วย
ไปจับที่จับได้ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี

นี่แล้วดูกางเกงคิกขุเชีย

แต่เที่ยวนี้ทางไม่สะดวกแล้วนะฮะ
จับได้ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพักท้องที่เกิดเหตุนะครับ
สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
จากการตรวจสอบประวัติของนายชัยเชษเนี่ย
ก่อคดีมาหลายคดีนะครับต่อเนื่องตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
มาห้าสามก็มีหกหนึ่งก็มี
ส่วนใหญ่คือคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์ด้วย
ล่าสุดก็คือไปจี้ชิงทรัพย์
และพยายามจะข่มขืนแล้วก็ทำอนาจารย์เจ้าของร้านเสริมสวย
เป็นภรรยาของนักร้องในค่ายเพลงบ้างไฟเพลย์ของพี่หม่ำจกมก
นี่นะฮะ นี่แจ้งข้อหาเรื่องของการครอบครองยาเสพติดด้วยนะครับ

สักทีค่ะก่อเหตุมาหลายครั้งหลายคราคุณ